ชวนเธอไปมีเพศสัมพันธ์แล้วเดี๋ยวจะให้เงินให้ตังค์
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือชวนเธอไปเข้ากลุ่มลับ

ไปแจ้งความดีกว่าไปแจ้งปอทดีกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
แล้วก็ผู้เสียหายคือน้องโอลีฟนะครับนางสาวอรัญญาอภัยโส
แม่ค้าที่สวมเสื้อแหวกอกสีส้มขายขนมโตเกียวนะครับ
กับโกบอยครัชหรือว่านายธนวัฒน์ชาวสมุทรเป็นยูทูบเบอร์นะ
ไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกพิเชษศักดิ์ปิยรัตนสถิต
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสาม
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ให้ดำเนินคดีกับคนที่ปลอมไลน์แล้วก็เข้ามาคุกคามทางเพศ
เธอกำลังไปถ่ายรีวิวให้กับน้ำปลายี่ห้อหนึ่ง
มีสายโทรเข้ามาพูดคุยลักษณะหื่นกาม
มาคุกคามทางเพศมาขอมีเพศสัมพันธ
ตกใจก็เลยยื่นมือถือให้พี่อีกคนนึงไปคุยแทน
ยืนยันด้วยว่าลายดังกล่าวไม่ใช่ของเขา
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยโดนปลอมไลน์
เพื่อชักชวนให้มาเล่นการพนันออนไลน์
และมีการชักชวนเข้ากลุ่มลับแล้วเหมือนกันครับ
ที่ปกติไลน์ที่ผมคุยกับน้องก็คุยเฉพาะเรื่องงานไม่ได้คุยเรื่องอย่างอื่น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอน้องเขาแคปมานะครับอย่างกรณีน้องโอลิฟพอเขาคุยเสร็จคุยได้พักหนึ่งเนี่ยเขาแคปมาแล้วก็ถามผมเลย ผมก็บอกไม่ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ไม่ดีแล้ว ทนายไพศาลบอกว่านี่นะเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
และอาจจะต้องพิจารณาเรื่องข้อหาเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศด้วยครับ